เอ้ยหลานเขาบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาถึง
เดี๋ยวก็มาถึงแล้ววันสงการต้องมาเยี่ยมคุณยาย
วันนี้เป็นวันสงกรานแล้วก็เป็นวันผู้สูงอายุด้วย
อย่าทิ้งผู้สูงอายุไว้คนเดียวนะ

เอาเด้ออากาศช่วงนี้ร้อนจริงๆค่ะหย่อมความร้อนเนี่ยยังคงอยู่ทางตอนบนของประเทศ
นี่นี่ตัวเอลตรงนี้เนี่ยเนี่ย ครอบคลุมอยู่ทางตอนบนของประเทศ
แล้วแถมมีลมเป็นลมทะเลพัดเข้ามานะโอ้โห ร้อนอบอ้าวเลยไม่ไหวแล้ว
วันหนึ่งตัวเหนียวไปหมดเลยเนี่ยอุณหภูมิสงกรานต์ปีนี้แปลกกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ปกติสงกรานต์มันต้องฝนตกบ้างอะเนาะแต่ปีนี้ร้อนร้อนอย่างเดียวเลยสี่สิบองศาเซลเซียสไปเลย
แล้วบางคนบอกว่ารู้สึกได้ถึงห้าสิบองศาเซลเซียสมันแต่ละคนนะดัชนีความร้อนมันแตกต่างกันไป
วันนี้ฝนน้อยอีกแล้วอะ มากองอยู่ที่ภาคใต้เนี่ยตรงเนี้ยนะภาคใต้นะแต่ว่าเกิดขึ้นช่วงบ่ายๆนะ
แต่เป็นฝนแถวริมเขาตรงนี้ค่ะไม่ได้มีฝนเยอะอะไรตกแบบมาไวไปไวเบาเท่านั้นแหละ
ส่วนเรื่องของคลื่นช่วงนี้อุ้ยคลื่นต่ำมากเลยทั้งทั้งเนี่ยในอ่าวไทยแล้วก็อันดามันตรงเนี้ย
คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรและโดยเฉพาะชายฝั่งเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตรโอ้ย
เล่นสนุกสนานเลยแต่ว่าถ้าใครชอบเล่นเซิร์ฟช่วงนี้ไม่มีคลื่นเด้ออย่าไปเด้อ